เวลาคุณไปที่ไหนจะมีคนทักคุณบอกว่ามีเทพอยู่ด้วยนะ
มีทักเฮ่งเจียบ้างมีทักองค์นาจาบ้าง
แล้วก็ตื่นขึ้นมากลางคืนลืมตาขึ้นมา
แล้วก็เห็นเป็นเงาดำเหมือนพระพิคเนธเลย
ติดเพดานแบบนี้เลยเงาดำเปล่ากำลังลำอยู่ วาดรูปเสริมพลังให้ลูกชาย
แล้วอันนี้ ทำให้คุณเก่งได้ที่หนึ่งด้วย
พ่อวาดรูปนี้แล้วก็เราเอาไปไว้หน้าบ้านเลย

สาลิกาไปลงที่นั่นเลยเจ็ดวันห้ามคุยกับเพศตรงข้าม
ขอให้คนดูผมทั้งประเทศ

ผมจริง